ที่บอกว่าดูไว้เป็นอุทาหรณ์
อย่าคิดว่ารถตัวเองแรงแล้วก็จะทำอะไรก็ได้นะคะ
รถหรูสองคันฝั่งหนึ่งวอนโว้
ฝั่งหนึ่ง บี เอ็ม ดับเบอร์ยู ซิ่งแข่งกันคุณผู้ชม
สุดท้ายนี่บางคนไปเม้นแซวเลยนะคะขับสนุกแต่จุกตอนคว่ำ โอ้โห
นี่ค่ะภาพตัดจอมืดแบบนี้มีคนเข้าไปแซวดูคลิปนี้แล้ว
บอกว่าสนุกดีนะแต่ช่วงท้ายมืดไปหน่อย
ที่มืดคว่ำแล้วค่ะ ชนแล้วค่ะเห็นไหมคะ
คันหน้า วอลโว เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ครับ ส่วนคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
ใช่แหละแข่งกันมาบี้กันมาเลย อยากจะรู้ว่ารถใครสมรรถนะเครื่องยนต์แรงกว่ากัน
แรงม้าเกินสองร้อยทั้งคู่อะ ค่ะแล้วสุดท้ายเป็นไงอะนี่ค่ะ
บางคนก็บอกว่าคุ้มไหมล่ะลูกเมียรออยู่ที่บ้านเออจริงนะคะนี่
บางคนก็บอกสุดท้ายเมียด่านะคะแล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงแต่ว่าที่แน่เนี่ยคือ
อย่าขับรถประมาทนะคะบางคนอันนี้น่าคิดนะคะ
รถที่ปลอดภัยที่สุดคือลดความประมาท ถูกต้องที่สุดเลย
ชอบ ชอบบทสรุปนี้มากเลย ชอบมาก ลดความประมาทด้วยการลดความเร็วนะคะ